ผมว่าช่วงนี้ใครที่เสพติดโซเชียล

แล้วก็ใครที่ได้ยินเพลงที่มันฮอตฮิตอยู่ในช่วงนี้

บอกเลยนะวันแรกยอดวิวไม่เท่าไหร่
ตอนนี้นั้นไซส์ยอดวิวเป็นล้านแล้ว

เพลงอะไรเนาะไปลองฟังกันดูฮะ

แต่ตอนนี้เข้าไปดูล่าสุดเป็นล้านแล้วอะ
โอ้โหแล้วหลายคนก็ติดหูอะเดี๋ยวนี้ทักกันไม่พูดแหละมาลิงกึงกองมาลองกองแกงแบบเนี้ย เอา
ทักเพื่อนที่ออฟฟิศที่ทำงานดูหรือว่าเจอใครผ่านไปผ่านมา ลองมาลองกองแกงใส่อะเขาจะตอบว่าเขาจะตอบว่าอะไร เขาก็จะบอกว่าโอ๊ยขอโทษที่เขาไปเป็นมะเร็งกิงกองมะลังกองแกงมะเร็งแงงับง
ชีวิตเธอ อันนี้คุณมั่วแล้ว คุณมั่วแล้วภาษาอะไรของคุณ แต่มันมีภาษาของเขาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันมีความหมายยังไงแต่ที่เห็นอยู่เนี่ยมันไม่ได้มีคลิปนี้คลิปเดียว
ที่เห็นเนี่ยคือมันมีเป็นเพลงโคเวอร์

อยากให้ดูเพื่อให้เห็นถึงผลงานแล้วก็ต้องให้เครดิตเขาด้วย ค่ะ
นี่มีเหมือนกันสำหรับคนนี้
นี่ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่คือเป็นตัวออริจินัล

ใช่ครับแล้วท่าเต้นก็เฟี้ยวฟ้าวไหมโอ้โหดูเด้ง

โหดูแหมมันเด้งทีจอแทบแตกเลยนะ
คือต้นฉบับเนี่ยชื่อว่าพจน์สายอินดี้

แต่ว่าเอามาโคเวอร์ด้วยสองหนุ่มที่แต่งตัวแบบมีสไตล์เหมือนกัน
ก็เลยมีคนรู้จักนั่นแหละแล้วเขาก็พูดถึงกันมากในโลกโซเชียล
ยอดวิวตอนนี้ก็สองล้านกว่า
ที่เอามาให้ดูไม่ใช่ว่าแบบว่ามันเพลงมันแปลก
ไม่ได้จะมาให้สมลิงกิงกองอะไรกันเลย
แต่ที่เราให้มามาน้องแง้งกันในวันนี้เนี่ย
มันเป็นเพราะสมและสมาอาอะไรคะ
คืออยากเล่าให้ฟังเพราะว่าคุณจะได้คุยกับเพื่อนรู้เรื่องในวันนี้

คุณจะร้องทั้งวันคุณเหมือนมันติดอยู่ในหัว เพราะตอน
ปั้มสมอง จริง มันแพร่หลาย
ลามไปทั่วแล้ว ใช่ระบาดกันไปทั่วหน้า
เนี่ยดิฉันต้องโพสต์สเตตัส
เอาเพลงมาลองกองแกงออกไปจากหัวแน่สู
พอไหวแล้วจะละเมอมาลองกองแกงทั้งคืนแล้ว

แมนอยู่ค่ะมันเป็นจังใดดอกเนาะ

คำแปลของไอ้มะริงกิงกองสรนองกองแกง
มานองมาแมงมามับมาลองบองแปงงองแงงงองแงง

มาลิงกิงกองมาลิงกิงกอง
แปลว่าอะไรที่ไม่ได้สาระไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอัน

แล้วมันมันแนงมันนองมับมันนองมันแนงมับ

และปะลองปองแปง อันนี้อาจจะเคาะโต๊ะเคาะเตียง
บอกมามันแปลว่าอะไรจะเข้าไปอ่านนะสัญญาเลยตรงนี้เลย ค่ะ จะได้
คนที่สร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นดนตรีเป็นเนื้อร้องเป็นเอบิก
ร่าวก็คือเขาพูดประมาณว่าเขาไปแอบชอบผู้หญิงคนหนึ่งที่มีเจ้าของอยู่แล้ว

ก็เลยรู้สึกตัดเพราะว่าขอโทษที่เข้าไปเป็น
มะลิงกิงกองสละน้องกองเก่ง คือมันแปลได้ประ
มาณเนี้ยว่าแบบเออเหมือนเหมือนเป็นผีเป็นเป็นผีบ้า เหมือนมากวนใจเขาเออเหมือนมารบกวนมาทำให้คุณเสีย
เวลามันทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดงุนง่านมาลองกอง แกงมาลิงกิงกองเห็นไหม สุดท้ายมันก็วนกลับมามาลิง กิงกอง อะกวนใจกวนใจ แต่ยังไง ติดใจแน่นอนเพลงนี้ อืม เออที่มามาลิงกิงกองเหมือนเดิม อะเอาเอาออกจากหัวก่อนกวนใจ